ท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นอีกครอบครัวหนึ่งนะครับ
คราวนี้ที่อายุทยานะฮะผู้ที่เป็นพ่อเนี่ยคลั่งครับ
จับลูกชายวัยหกขวบมัดกับเสาบ้านขู่ถึงขั้นจะฆ่าปาดคอ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมารองับเหตุกันนะฮะ ใช้ไม้ค้ำไม้งามเนี่ยเข้ามานะครับ
ก็ทางผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยทางพ่อของผู้ก่อเหตุบอกว่าลูกชายติดเหล้าหนักมาก
ชอบเล่นของศักยันต์ จนที่เกิดอาการเนี่ยเพราะว่าหลอนนะแล้วก็คลุ้มคลั่งมาบ่อยครั้งแล้ว
ล่าสุดเมียหนีไปมีครอบครัวใหม่ เนี่ยก็เลยมาลงกับลูกแบบนี้ครับ
ต้องไปช่วยกันเนี่ยฮะไปดูวินาทีช่วยเด็กนะครับ

อุ้มดีอุ้มดีอุ้มดี มาชักปืนมาชักปืนเลย ชักปืนมา
นี่ตอนที่ช่วยน้องออกมานะฮะ อืมได้ยินเสียงร้องแล้วมันแบบ
ถึงหกขวบอะนะคือคือน้องเนี่ยพยายามฝืนตัวไม่มา
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องพยายามลากพยายามดึงออกมาก่อน
พ่อเนี่ยคลั่งหนักมาก ถึงขั้นจะฆ่าปาดคอลูกอะ แต่ทีนี้เด็กก็ติดพ่อไง
คือเด็กชายเพิ่งอายุหกขวบนะครับก็คงจะติดพ่อด้วยก็ไม่อยากจะ
แต่ไม่รู้ว่าตัวเองเกิดอะไรขึ้นนะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องพาออกมานะครับ
พ่อเนี่ยอายุสี่สิบปีนะครับทุกผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง
ในตำบลบังรกรรมอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรียุธยานะครับ
ชายวัยสี่สิบปีจับลูกชายหกขวบ ลูกแท้เลยมัดกับเสาบ้าน
ทำร้ายร่างกายข่มขู่จะฆ่าปาดคอมือทั้งสองข้างก็ถือมีด
ตะโกนอย่างเดียวจะขอเจอเมีย เมียที่หนีไปมีครอบครัวใหม่อะเนี่ยฮะ
ลูกก็ยังจะพยายามนะฮะเป็นห่วงพ่อไง ก็ไม่รู้ว่าพ่อเป็นอะไรนะครับ เด็กอะเนาะ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุก็เลยนำกำลังเจ้าหน้าที่ไปนะครับ
กู้ภัยด้วยทั้งอุปกรณ์ในการระงับเหตุด้วยพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อม
ชายคนนี้หลังจากช่วยเด็กมาได้แล้วก็ยังคลุมคลั่งอยู่นะฮะ
ไม่ให้ใครเข้าไปใกล้ด้วยนะครับถือมีดวิ่งจะทำร้ายเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะ
เขาก็ยังพาลูกชายก่อนจะช่วยเด็กมาได้เนี่ยนะเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
เขาพาลูกชายเนี่ยออกจากบ้านที่หนีตำรวจนะเข้าไปในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางรกรรม
เพราะว่าอยู่ติดบ้าน แล้วก็ถือมีดเข้าไปเนี่ยไล่ฟันเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลอีก
เจ้าหน้าที่ก็ต้องวิ่งหนีกันออกมาข้างนอกนะฮะตกใจกันหมด
เด็กเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือมาได้แต่ร้องไห้ตลอดเวลานะครับเพราะว่าเด็กติดพ่อคือยังไงก็จะอยู่กับพ่อนะครับ
กว่าจะดึงกันออกมาได้นะครับแล้วก็มีญาติมาพาตัวไปนะครับ
ส่วนผู้ชายที่ก่อเหตุใช้เวลาอยู่กว่าสองชั่วโมงนะครับ
ทั้งเจ้าหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้านญาติพี่น้องมาเจรจาเกลี้ยกล่อมกัน
อาการเริ่มสงบแล้วก็วางมีดลงนะครับ
พ่อของผู้ก่อเหตุบอกว่าลูกชายมีอาการคลุมคลั่ง
แล้วก็ทำร้ายลูกชายตัวเองบ่อยครั้งมากทำร้ายหลานของเขาเนี่ยบ่อยครั้งมาก
ก่อนหน้านี้เคยพยายามจะพาลูกชายไปหาหมอแต่ลูกชายไม่ยอมไป
แล้วลูกชายชอบไปศักยันต์เล่นของระยะหลังอาการหนักขึ้นนะฮะ
ถึงขั้นพอเวลาเมาก็ทำร้ายร่างกาย
ลูกชายวัยหกขวบทุบตีจับมัดมือมัดเท้าเอาไปตากแดด
อาการก็เริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อย
โดยเฉพาะเมื่อล่าสุดที่เมียหนีไปมีครอบครัวใหม่
ถึงขั้นพกมีดติดตัวตลอดเวลา
พอมีอาการหลอนก็จะคลุมคลั่งแบบนี้เพราะกลัวใครจะมาแย่งลูกไป
ค่ะเพราะว่าเมียหนีไปแล้วบางครั้งถือมีดแกว่งไปมาตาม
ถนนไล่ฟันสิ่งของเจออะไรฟันหมดเจอถังขยะก็ฟัน จนชาวบ้าน

มาถึงเตะลูกตบลูกเราก็บอกเอ้ามึงไปทำลูกทำไม
แล้วถ้าเผื่อใครเขาถ่ายคลิปไว้เนี่ยเขาส่งไปอะหรือมึงเหงา
คว้าหินคว่างเราเลยแล้วก็ควายดาบมาเราก็ต้องวิ่ง
หนีไปโน่นจะไปหากำนันพรเลยก็เราไปนอนอยู่วัดละแข่ง
แล้วก็แน่นหน้าอกแล้วก็โทรให้เรามาเอาหลาน ตอนนี้ก็คือเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ใช่ป่ะ
บ้าแล้วแล้วมันเล่นของด้วย เล่นของเต็มตัวเลย
เลยเขาบอกใครเข้าไปเดี๋ยวเชื่อดคอแล้วก็เชื่อดตัวเอง
ก็หวังว่าจะพาไปรักษาให้หายนะฮะ
เป็นห่วงเด็กไม่ใช่อะไรหรอกใช่ค่ะนี่เด็กก็ยังโอ้โหคิดถึงพ่อไม่ยอมห่างจากพ่อเลย